เมื่อฟังคำอธิบายจากกรมศิลปากรไปแล้วนะครับ

และอนุสัญญาว่าด้วยวิธีห้ามและป้องกันการนำเข้าส่งออก
และโอนกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินทางวัฒนธรรม

มีเนื้อหาสาระสำคัญอย่างไร
ติดตามเรื่องนี้ได้จากคุณสุดปรีดามหายศครับ

และการโอนกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินทางวัฒนธรรม

เป็นกฎหมายระหว่างประเทศที่มีบทบัญญัติเกี่ยวข้องโดยตรง
กับการเรียกคืนทรัพย์ทางวัฒนธรรม
ข้อตกลงฉบับนี้เปรียบเสมือนอนุสัญญาบุกเบิก
ในเรื่องของการคืนวัตถุทางวัฒนธรรมระหว่างประเทศ
เพราะเดิมมักไม่สามารถทำได้
เนื่องจากกฎหมายเอกชนระหว่างประเทศ
และกฎหมายภายในของบางประเทศ
ที่ไม่สามารถเข้าไปยุ่งเกี่ยวในรัฐนั้นได้
แต่จะมีข้อตกลงในรูปแบบต่างๆ เช่น
สนธิสัญญา หรือการเจรจาตกลงกันแบบสองฝ่าย
ที่เรียกว่าทวิภาคี
ซึ่งอย่างหลังนี้เป็นข้อปฏิบัติหลัก
ที่ประเทศไทยยึดปฏิบัติอยู่
คือการให้ความคุ้มครองทรัพย์สินทางวัฒนธรรม
โดยอาศัยมาตรการกลไกในการนำเข้าและส่งออก
ทั้งในระดับระหว่างประเทศและภายในประเทศ
ซึ่งเมื่อรัฐลงนามในอนุสัญญาดังกล่าวแล้ว
จะสามารถเรียกคืนทรัพย์ทางวัฒนธรรม
ที่ผิดกฎหมายระหว่างประเทศได้
โดยสรุปขั้นตอนดังนี้
เมื่อรัฐภาคีผู้ครอบครองวัตถุได้รับการร้องขอให้ส่งวัตถุคืน
จะต้องติดต่อและส่งคืนวัตถุทางวัฒนธรรมบางประเภท
แก่ประเทศต้นกำเนิดผู้ร้องขอ
จากนั้นจะต้องทำการเจรจาทางการทูตกับประเทศผู้ร้องขอ

ประเทศผู้ร้องขอจะต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่เหมาะสม

ประเทศผู้ร้องขอคืนจะต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม
จากการส่งคืนโบราณวัตถุกลับคืนเช่น
ค่าขนส่ง ค่าประกัน ตลอดจนค่าจัดเตรียมสถานที่
อย่างไรก็ตามประเด็นเรื่องค่าชดเชยที่เหมาะสม
ทำให้เกิดความไม่เห็นด้วยจากประเทศส่วนใหญ่
ที่เป็นเหยื่อของการลักลอบการค้าวัตถุทางวัฒนธรรม

ที่ก่อให้เกิดความลังเลใจกับการเข้าเป็นภาคี
ว่าทำไมประเทศที่ยากจนและตกเป็นเหยื่อ
จะต้องไปหาเงินเพื่อจ่ายค่าชดเชย
เพื่อแลกเอาโบราณวัตถุที่ตนต้องสูญเสียไป
และทั้งนี้ถึงแม้ว่าอนุสัญญายูเนสโก
จะเปิดโอกาสให้มีการส่งคืนวัตถุทางวัฒนธรรม
แต่อนุสัญญาดังกล่าวไม่ได้มีผลบังคับใช้ย้อนหลัง
รวมถึงไม่สามารถเรียกคืนโบราณวัตถุ
จากประเทศที่ไม่ได้ลงนามในอนุสัญญานี้ได้

เพื่อนำเอาวัตถุทางวัฒนธรรมกลับประเทศ
แต่ใช้เป็นการเจรจาแบบทวิภาคี
คือระหว่างไทยกับคู่กรณีโดยตรง
สุดปรีดามหายศ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน